ทำไมรู้ไหมหมามาไล่งับรองเท้าเธอค่ะ
เออไปแล้ว
นี่คือไม่ยอมลดละจริงเห็นไหม
คาบรองเท้าทั้งที่เธอก็ใส่อยู่แล้วก็วิ่งไปด้วยไงคะ
คือถ้ามันจะคาบติดหนึบขนาดนี้แล้วก็

เอาไม่ใช่แค่รองเท้านะเอาไปทั้งขาเลยครับ
มันโหดไปคุณชนะ
คุณอันนี้มันโหดไปเหมือนกันหมาตัวนี้มันโหดไปมากเลยดิฉัน
คือเข้าใจเลยกำลังโอ้แง้นมอไซค์หนีแล้วนะ
มันยังจะตามมากัดถึงที่อีกเหรอ

สุดท้ายก็ต้องถอดให้มันไป
ถ้ามันจะสู้ขนาดนี้เอาให้มันไปเถอะนะ

ใส่รองเท้าได้ไหม คุณมันเป็นอะไร

หมากับมอไซค์มันเป็นคู่กัดกัน จริง จริง